อาการบาดเจ็บของสารัชอยู่เย็นนะคะก็ถือว่ารุนแรงค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีนักเตะของไทยค่ะ
ที่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงแต่สุดท้ายก็กลับมาแข็งแกร่งได้

ไปติดตามจากรายงานนะคะว่าเขากลับมาได้อย่างไร

อาการบาดเจ็บของเจ้าตังสารัชอยู่เย็น
แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดของเขา

ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าร่างกาย
ฝ่าฟันจนหายและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกครั้ง

ที่ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ยูเนเต็ดในฤดูกาลนี้
ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหักในเกมอุ่นเครื่อง
ให้กับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี

เพื่อไปรักษาตัวนานกว่า หก เดือน
และต้องเจออุปสรรคที่ยากที่สุดในชีวิต
กับการเริ่มค้าแข้งในฐานะนักเตะอาชีพ

จังหวะนั้นคือผมจะยิงประตูพอดีครับ

เสียใจครับก็โทรไปหาพ่อหาแม่ก่อนเลย
ว่าแบบว่าคือโอกาสนี้จริงผมหวังไว้มากครับ
ที่จะติดชุดซีเกมอะไรอย่างนี้ครับ
แต่พอรู้ว่าต้องพลาดครั้งนี้ก็คือว่า
เสียใจมากแล้วก็โทรไปหาพ่อหาแม่หมดเลย
เพราะว่าหลังหลังหลังได้รู้จากหมอเขาบอกว่าให้ให้ผ่าก็คือน้ำตาแตกเลยครับ

หมอก็มาเช็คคร่าวก็บอกว่า
อาการพักอย่างต่ำก็คือสามเดือนนะครับ
แต่ว่าทางชุดซีเกมก็จะเดินทาง
อีกแค่สองอาทิตย์ก็จะเดินทางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บแล้วหมอก็บอกว่า

ผมก็เศร้าที่สุดของนักบอลนะครับพี่

ฟ้าหลังฝนที่สวยงามของเจ้าไอซ์

เพื่อกลับมาเล่นฟุตบอลที่เขารักให้ได้อีกครั้ง

คือสิ่งที่ช่วยให้เจ้าไอซ์กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
และการประเดิมฤดูกาลใหม่ของเขา
เขากลายเป็นซุปเปอร์ซับโหม่งประตูตอบแทนสโมสรไทยฮอนด้า
พาทีมเอาชนะแบงคอกยูเนเต็ดรองแชมป์ไทยลีก
และเป็นการหยุดสถิติไร้ภายของทีมแข้งเทพ ยี่สิบเอ็ด เกมในลีก
ที่ยาวนานมากว่า เก้า เดือน

ทุกแมทที่ผมลงก็ผมว่าจะทำประตูให้ได้ทุกแมทนะครับ

เพราะว่าผมได้โอกาสจากทางโค้ช

เพราะว่าต้องขอบคุณโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่ยอมรับในตัวผม
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวผมครับจนทำประตูได้
แล้วผมก็คิดว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทีมอยู่บนไทยลีกต่อไปครับ
จากคุยกับเขาแล้วผมรู้เลยว่าเด็กคนนี้มีทัศนคติที่ดีนะครับ
มีความคิดที่ดีมาเพื่ออยากเล่นกระหายด้วยอายุ
ด้วย หายเจ็บมาหลังจากเขาเจ็บไปนานนะครับ
ซึ่งผมมองว่าการที่ได้เข้ามาตรงนี้
ผมว่าเรื่องปัญหาบาดเจ็บไม่ไม่มีแล้วสำหรับตัวเขานะครับ
คือพร้อมพร้อมที่จะลงเล่นพร้อมที่จะเป็นสิบเอ็ดคนแรก

เป้าหมายของเจ้าไอซ์สิทธิโชคกันหนู
ต่อจากนี้คือต้องการโชว์ผลงานในลีกให้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง
เพราะความหวังสูงสุดของเขาในชีวิตการค้าแข้ง
นั่นคือการก้าวไปติดทีมชาติไทยอีกครั้งในอนาคต
นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนักบอลนะครับ
มันอยู่กับอาการบาดเจ็บตลอดเวลา
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดได้ตอนไหน

แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน